คุณตา ครับน้องฟลุ๊ก เห็นคุณหมอบอกอีกไม่กี่วันอาจจะออกจากโรงพยาบาลได้
ครับ แล้วจะกลับมาอยู่ที่บ้านแล้วจะจะมีความสุขกันไหมหรือมันจะกังวลไหมเนี่ย
มันจะอยู่กันยังไงเนี่ย ก็แน่นอนครับความกังวลมีอยู่แล้วครับ
ครับอ่าเพราะว่าไม่รู้จะเขาจะมาเมื่อไหร่ใช่ไหม
ผมอยู่กับ หลาน กับตา ยายคือพวกนั้นไม่รู้ว่าเขาจะมาเมื่อไหร่ คือคือพวกนั้นใช่ไหม
เออกลางค่ำกลางคืนเนี่ยเขามาแล้วใครจะดูแลผมอะ
ถ้าเกิดเขามาอุ้มผมไปอีกคนนะทำไง อยู่กันกี่คนสามคนตายาย
สามคนตายาย ทำยังไงจะทำยังไงเนี่ย ก็เรื่องนี้ได้คุยกับเอ่อ
กระทรวงยุติธรรมแล้วนะครับเดี๋ยวคุณตาต้องเข้าสู่กระบวนการคุ้มครอง
พยานเขามีกระบวนการอยู่นะครับยังไงเสียคุณตาก็ต้องต้องอยู่บ้าน
ได้ นะครับ ต้องอยู่คือคือเราต้องเอาอยู่บ้านถ้าบ้านเราอยู่ครับ อืม
ไม่ได้ก็ไม่ต้องแล้วกระบวนการยุทธรรมเราต้องอยู่บ้านให้ได้
เจ้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องก็ต้องไปดูแลคุณตา

ส่วนน้องฟุ๊กถ้าเกิดว่าเจ้าของเว็บพนัน
เขาประสงค์จะแจ้งความเขาก็ต้องเดินทางมาแจ้งความ
ก็ถึงจะเอาผิดน้องฟุ๊กตรงนี้ได้นะครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวี